อยากไปสัมผัสวิถีชุมชนของชาวประมงพื้นบ้าน
มีหนึ่งตัวเลือกขอให้กับคุณผู้ชมนะคะ

เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวประมงพื้นบ้านนะคะ
ซึ่งจะสวยงามอย่างไรโดยเฉพาะช่วงเช้าแบบนี้
ชีวิตชิลสโลไลฟ์เป็นแบบไหนนะคะ
ติดตามได้จากคุณนันทพรธาวระเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ

เช้านี้เราพาคุณผู้ชมมารับแสงแดดอ่อนๆกัน
ที่ชุมชนคลองมะขามเทศบาลตำบลหาดเล็ก

เราจะเห็นชาวบ้านที่นี่ออกเรือประมงหาปลากันตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ
ซึ่งที่นี่ก็มีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ
ส่วนจะมีอะไรดีนั้นเดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตราดเป็นอีกหนึ่งจังหวัดท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน
โดยเฉพาะที่ท่องเที่ยวทางทะเลที่ยังคงความงดงามตามธรรมชาติ
หรือใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนชาวเล
กันที่หมู่บ้านคลองมะขามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอรรถรสด้วยสภาพพื้นที่หมู่บ้านคลองมะขาม
ติดกับทะเลชาวบ้านเกือบทุกหลังคาเรือน
จึงยึดอาชีพประมงพื้นบ้านและทำต่อเนื่องกันมาหลายชั่วอายุคน
ลุงสุทัศน์สติดีชาวบ้านคลองมะขามวัยหกสิบปีเล่าว่า
อาชีพประมงพื้นบ้านตั้งแต่รุ่นพ่อ
ส่งเสียลูกเรียนจบระดับปริญญาตรีถึงสี่คน
แม้ปัจจุบันลูกหลานจะดูแลต่อแล้ว
แต่ก็ยังมีความสุขกับการหารายได้เล็กน้อย
ด้วยการวางหมึกซ้ายใช้หอยจุกพลาม
ซึ่งเป็นวิธีที่มีส่วนช่วยอนุรักษ์สัตว์น้ำประเภทอื่น
และรักษาระบบนิเวศทางทะเล
หมึกจะเข้า เข้าอาศัยอยู่ในนี่แล้วเขาจะหาพวกเปลือกหอยมามาปิดหน้าอีกทีนึง
คือว่าเหมือน เหมือนกับเราสร้างบ้านให้เขาอยู่ แต่เขาทำประตูเอง
ระหว่างที่ผู้ชายออกเรือประมงหาปลา
ผู้หญิงเขาก็จะรับจ้างแกะปูกันอย่างเพลิดเพลินค่ะ
มีอุปกรณ์เพียงแค่ช้อนกลางที่ตัดปลายด้ามให้แหลม

โดยมีรายได้กิโลกรัมละ หกสิบ บาท
เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อคนค่ะ
และเพื่อรักษาความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่
ชาวประมงพื้นบ้านจึงตั้งกฎชุมชน
ร่วมกันดูแลทรัพยากรสัตว์น้ำ
ให้ได้เก็บขายเพื่อสร้างรายได้เลี้ยงปากท้อง
สืบทอดกันรุ่นสู่รุ่น
อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของอำเภอคลองใหญ่

เขตติดต่อกับราชอาณาจักรกัมพูชา
โดยสามารถทำบัตรผ่านแดนชั่วคราว

ใช้เวลาในการเดินทางเพียง สี่สิบห้า นาที
ซึ่งที่เกาะกงก็จะเป็นแหล่งสินค้าราคาถูกจากกัมพูชา
ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าและน้ำหอม
ระหว่างทางข้ามแม่น้ำสตรึงนำหรือที่คนไทยเรียกกันว่าแม่น้ำกลางคืน ความยาวเกือบ สอง กิโลเมตร ก็จะได้สัมผัสและเพลิดเพลินกับธรรมชาติ บนสะพานสองฝั่ง เรียกได้ว่าเมืองตราด
นั้นเป็นอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน